ว่าจดจำนะครับเดี๋ยวเราไปรู้จักเขากันหน่อยจริง
แต่ว่ารู้จักเรื่องราวของครอบครัวของเขากันหน่อยนะครับ
กับชีวิตที่ในวัยเด็กเนี่ยกำพา
แล้วก็ตอนนี้พอเป็นพ่อคนแล้วเขาจะสร้างครอบครัวให้มีความสุขอย่างไรนะครับ
จนมาถึงทีมชาติวันนี้กับความฝันของเขาในการเล่นฟุตบอลครับ
ตลอดระยะเวลาการค้าแข้งที่ผ่านมาของสุพธจดจำ
เขาใช้ชีวิตเหมือนนักเตะปกติธรรมดาที่ไม่มีจุดเด่นอะไร
เส้นทางชีวิตของเขาถึงจุดเปลี่ยน
เมื่อถูกมิลวานรายวัชเรียกติดทีมชาติไทย
ทำให้ชื่อของสุพธจดจำเป็นที่รู้จักของแฟนชาวไทยทั่วประเทศ
ชีวิตของสุพธไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
เมื่อคุณแม่แท้ผู้เลี้ยงดูและรักมากจากไปตั้งแต่เขาอายุแปดขวบ
แต่ยังคงมีครอบครัวของคุณแม่ที่คอยดูแลและสนับสนุนให้เล่นฟุตบอล
แม้เส้นทางจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ผลักดันให้นักเตะคนหนึ่งที่ไม่ได้มีปัจจัยแวดล้อมที่สมบูรณ์
ก้าวสู่ความสำเร็จในขั้นแรก
ก็ เราเราโชคดีนะครับที่ที่มีทาง ทาง ครอบครัวฝั่งคุณแม่นะครับคุณคุณตาคุณยาย
แล้วก็ฝั่งคุณป้าที่คอยดูแลเราก็เหมือนท่านเต็ม
ส่วนส่วนที่เราขาดไปตั้งแต่เด็กนะครับ

เหมือนเหมือนลูกคนหนึ่งนะครับช่วยสนับสนุนนะครับ
เรื่องเรื่องการเรียนเรื่องกีฬาแม้แม้บางครั้งนะครับ
ท่านท่านจะพยายามผลักดันให้เราตั้งใจเรียนนะครับ
เราเราก็พยายาม สื่อสารกับท่านว่าเนี่ย
เป็นฟุตบอลกีฬาที่เรารักนะอะไรอย่างนี้
เราก็พยายามทำควบคู่กันไปครับจนจนจนมีวันนี้ครับ
จุบันสุพธจดจำมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์
และมีลูกสาววัยสองขวบครึ่งอย่างน้องแซลมอน
ที่เป็นกำลังใจที่สำคัญ สุพจน์จึงทุ่มเททุกอย่างให้กับกีฬาฟุตบอล
ซึ่งตอนนี้เขามีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ
วันนี้ความสำเร็จของสุพธมาถึงเวทีทีมชาติไทย
แต่เขายังคงระลึกถึงคุณแม่ที่แม้จะไม่ได้อยู่ชื่นชมความสำเร็จ

อยากให้ท่านภูมิใจครับกับกับสิ่งที่เราทำอยู่นะครับก็หวัง
หวังว่าท่านคงจะยิ้มอยู่ข้างบนครับ
จากนี้สุพธจดจำจะมุ่งมั่นทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด
บนสีเสื้อทีมชาติไทยเพื่อคุณแม่ที่เขารัก
และเชื่อว่าณวันที่ความสำเร็จขั้นต่อไปมาสู่ชีวิตของเขา
คุณแม่จะยังคงรับรู้อยู่เสมอ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน